สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
เอ๊ะวันนี้จะอาบน้ำดีหรือเปล่า เอาอย่างนี้ละกันยังไม่อาบ
เพราะว่าวันนี้ฝนตกไปอาบออกข้างนอก วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ
ที่ยังคงฝนตกถามว่าวันสุดท้ายเหรอไม่ใช่นะคะ
พรุ่งนี้ก็จะฝนตกแหละแต่อาจจะเบาลงเล็กน้อยนะคะ
วันนี้มาดูก่อนว่าเช้านี้ที่ไหนฝนตกนี่หกโมงแล้วนะ
หกโมงหนึ่งนาทีแล้วนะฝั่งตะวันตกของประเทศไทยค่ะ
เน้นไปที่ภาคเหนือเห็นไหมแถวแถวแม่ฮ่องสอนกับเชียงใหม่
นู่นมีเมฆฝนแสดงว่าเช้านี้ที่แม่ฮ่องสอนและเชียงใหม่
มีฝนตกลงมาแต่ถ้าสีเขียวแบบนี้แสดงว่าฝนตกไม่หนัก
ใช่หรือไม่ส่งไลน์มาบอกกันหน่อยนะคะ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนทางตอนบนของประเทศร่องฝนค่ะ
ขยับขึ้นไปจากเมื่อวานเล็กน้อยนะคะจะเห็นว่าหางๆเขาอยู่แถวนั่นแหละ
แม่ห้องศรเชียงใหม่ก็เจ้าตัวนี้แหละค่ะ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนแล้วก็ลากยาวลงไปไปไหน
ไปหาหย่อมฝนหย่อมฝนก็คือตัวแอลอยู่แถวแถวรอยต่อภาคอีสานกับภาคกลางพอดี
นี่คือปัจจัยที่ทำให้ทางตอนบนเกิดฝนเอ้าแล้วกรุงเทพล่ะ
แล้วภาคตะวันออกล่ะแล้วภาคใต้ล่ะก็ยังมีฝนอยู่เหมือนเดิมค่ะ
เพราะว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เป็นลมมรสุมประจำฤดูช่วงนี้กำลังแรงทำงานต่อเนื่อง
วันนี้ฝนตกทั่วไทยค่ะแหมระมัดระวังกันหน่อยนะคะ
ฝนก็ยังคงตกอยู่แบบนี้การเดินทางช่วงเย็นต่างระมัดระวังตกช่วงไหนบ้าง
เช้ามีภาคอีสานด้วยนะนิดหน่อยนะคะเช้าวันนี้ทั้งภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานตอนบน
ช่วงสายสายเมฆหายไปแฮะแดดค่อนข้างดีเริ่มได้เห็นแสงเดือนแสงตะวันเล็กน้อย
พอช่วงบ่ายค่ะบ่ายสองบ่ายสามเหมือนเข้ามาตามนัดเหมือนรู้เวลาเลยนะคะ
มาอีกแล้วเมฆฝนจ๋าปกคลุมทั้งไทยและเริ่มตกช่วงไหนสี่โมงเย็นนี่
นี่คือภาพเมฆฝนที่เกิดขึ้นตอนสี่โมงเย็น และกรุงเทพ ปริมณฑล
สี่โมงเย็นตกยาวๆไปเลยจนถึงสองทุ่มอีกแล้วเหรอ อีกวันแล้วเหรอก็
อีกวันแหละค่ะแล้วเราก็ต้องเตรียมตัวอีกวันก่อนออกจากบ้านนะคะ
เตรียมอะไรคิดดีดีนะคะส่วนคลื่นวันนี้ดีขึ้นอีกแล้วค่ะ
ทั้งอันดามันและอ่าวไทยคลื่นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ พอพูดถึงเรื่องของฝน
ภาคเหนือเนี่ยอย่างที่บอกไปเช้านี้ที่แม่ห้องศรและเชียงใหม่ฝนตกใช่ไหม
ที่แม่ห้องศรนี่เขาตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะน้ำมันก็ค่อยเพิ่มขึ้นเรื่อย
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่แม่ฮ่องสอนสถานการณ์เนี่ยน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าแม่น้ำปลายเป็นแม่น้ำสายหลักของจังหวัดน้ำมันสูงขึ้นเรื่อย
น้ำก็ไหลเชี่ยวด้วยตอนนี้ล้นตลิ่งแล้วนะท่วมเลือกสวนไร่นา
ของประชาชนในพื้นที่บ้านศพสอยทางจังหวัดออกมาเตือนเลย
ระวังระวังอย่างใกล้ชิดด้วยใช้คำนี้นะคะ
เพราะฝนยังคงตกหนักในพื้นที่สิ่งที่เขากลัวตามมาก็คือน้ำป่าไหลหลาก
และดินโคลนถล่มแหม่ภาคเหนือช่วงนี้น้ำเยอะจริงๆนะคะ
ที่ลำปางเหมือนกันชาวบ้านท้ายเขื่อนเขื่อนอะไรบ้างเดี๋ยวจะบอก
แต่ท้ายเขื่อนเตรียมระมัดระวังนะสองเขื่อน
เขื่อนกิวลมและเขื่อนกิวคอหมาเพราะเขาขออนุญาตเพิ่มการระบายน้ำค่ะ
ต่อวันเนี่ยจากเดิม สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
เพราะฝนเหนือเขื่อนมันเยอะจริงนะคะแล้วช่วงหลังจากนี้ไปก็ยังคงมีฝนอยู่
อาจจะเพิ่มการระบายน้ำอีกเป็นเท่าตัวด้วย
ชาวลำปางที่อยู่ริมน้ำยกของขึ้นสู่ที่สูงไว้เลย
อย่าเพิ่งเอาลงจ้าโดยเฉพาะริมแม่น้ำวังค่ะ
ด้วยความเป็นห่วงนะคะดูรู้ก่อนร้อนหนาวทุกวันด้วย